คุณผู้ชมครับวันนี้คุณสืบสกุลอย่างที่บอกไปว่าติดภารกิจ
ต้องไปเยี่ยมคุณป้าและคุณแม่ที่ป่วยอยู่ที่เชียงใหม่
แต่ว่าไม่หายไปไหนยังคงทำหน้าที่เก็บภาพบรรยากาศ
มาฝากจากเชียงใหม่เลย ที่สำคัญเนี่ยนะคะ
เอาโทรศัพท์มือถือนี่แหละเก็บภาพแล้วก็ถ่ายมา
ยิ่งช่วงใกล้สงกรานเขาบอกว่าต้องเพิ่มความเป็นสิริมงคลใช่ไหม
ต้องไปเข้าวัดเข้าไปทำบุญ
ทีนี้คุณสืบสกุลเขาก็เลยพาไปดูความงามต่างที่วัดที่เชียงใหม่กัน
คุณผู้ชมครับวันนี้หนุ่มเหนืออย่างผมนะครับพาคุณผู้ชมมาแอวเจียงใหม่
ก็จะต้องบอกว่ามาประเวณีปีใหม่เมืองแบบนี้นะครับ
นอกจากพอพดน้ำดำหัวผู้รักผู้ใหญ่แล้วแล้วก็หนุ่มสาว

สิ่งสำคัญที่สุดของคนเมือง
ก็คือการเข้ามาทำบุญตักบาท
แล้วก็ไหว้พระที่สำคัญประจำเมืองเจียงใหม่นะครับ
การส่งน้ำพระในช่วงประเวณีปีใหม่เมืองของชาวล้านนา

เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้รับความเป็นสิริมงคล
ต้อนรับศักราชใหม่ของไทยอย่างชื่นมื้นและสมหวัง
กระแสน้ำเย็นที่จะสาดคุณให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ

ดังนั้นวัดแต่ละวัดของจังหวัดเชียงใหม่
จึงได้เตรียมความพร้อมในการจัดงานบุญ
ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไทยอย่างคึกคัก
และเป็นประเพณีที่ในวันที่ สิบสาม เมษายน

วัดต่างจะได้อันเชิญพระพุทธรูปสำคัญ
ประจำวัดขึ้นขบวนรถแห่ไปพร้อมเพลียง
รอบนครพิงค์เวียงเชียงใหม่
เพื่อให้ประชาชนบนถนนทุกสาย
ได้ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต

คือพระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงามยิ่ง

และถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่

เป็นพระพุทธรูปนำในขบวนนี้
มีผู้กล่าวถึงอนุภาพของพระพุทธศรีหิงอยู่มาก

ท่านสามารถบำบัดทุกข์ร้อนในใจให้เหือดหาย

ท้อถอยหมดมานะด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง
ถ้าได้ลองมองพระองค์สักสิบนาที
ความทุกข์ร้อนในใจจะหายไป

จะกลับมาสดชื่นกล้าหารอีกครั้ง
ดังนั้นจึงนับเป็นโอกาสอันดี
ช่วงเทศกาลมหาสงครานปีใหม่เมืองนี้
ชาวล้านนาจึงได้ร่วมส่งน้ำ
องค์พระพุทธศรีหิงอย่างใกล้ชิด
ขณะที่วัดต่างในอำเภอเมืองเชียงใหม่
โดยจากการสำรวจของกองพุทธศาสนา
กรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ
พบว่าในจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะอำเภอเมือง
มีวัดมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัด
ก็ได้มีการเตรียมอัญเชิญพระพุทธรูปประจำวัด
ที่มีชื่อกล่าวขานถึงพุทธลักษณ์อันเป็นมงคล

อาทิวัดลอยเคราะห์วัดดับภัยวัดดวงดี
วัดเชียงมั่นเชียงยืนวัดศรีเกิดวัดแสนฝาง
และวัดหมื่นสาซึ่งถือว่าเป็นชื่อวัดอันเป็นมงคลยิ่ง
และในครั้งนี้ประชาชนชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยว
จะได้ร่วมกันส่งน้ำพระในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้
ต้องขอบคุณคุณสืบสกุลย้ำว่านี่คือถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนะฮะ
นี่คือยังหล่อเหลาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะ
เก็บบรรยากาศข้อมูลดีให้เราได้รู้จักวัดหลายแห่งนะคะ